ที่ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของการแฉคลิปฮะ
มีชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าเนี่ยเป็นถึงผู้นำชุมชน
เป็นถึงกำนันหญิงแต่คุณมานั่งร่วมวงตีไพ่เล่นไพ่กับชาวบ้านแบบนี้
มันถูกหรือเปล่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อยได้ไหม
อ้างว่าจับตาดูพฤติกรรมกำนันหญิงท่านนี้นานเป็นปีแล้ว
ให้โอกาสกลับเนื้อกลับตัวก็ยังเห็นเหมือนเดิม
ทั้งเมาทั้งตีไพ่ในขณะที่กำนันหญิงเนี่ย
เปิดใจกับเราด้วยนะครับ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ

ได้ไป ได้ไป สาม ไงมีบ่อีเอียดเอาอีเอียดมา ได้วะ บ่มีหรอกบ่แดง สาม สามคน มาสิบ

นี่ครับคุณผู้ชมครับคลิปที่แอบถ่ายเอาไว้
คนที่ถ่ายคลิปนี้เขาไม่ได้ร่วมเล่นไพ่ด้วยนะฮะ

และผมยาวที่นั่งหันข้าง
และในมือถือเหมือนกับสำหรับไพ่

แล้วก็มีเสียงโอ๊ยเหมือนเสียงเชียร์กันในระหว่างการ

และทำแบบนี้มันถูกต้องไหมมาตีไพ่
และเห็นไหมฮะมีแก้วสีเหลืองด้วยเนี่ย

เป็นกำนันในพื้นที่ตำบลแห่งหนึ่งที่บ้านแห้

แล้วชาวบ้านทนไม่ไหวครับ

กำลังเล่นไพ่ในงานทำบุญ

อย่าเล่นอ้าวแล้วทำไมตัวเองมาเล่นซะเองล่ะ

การกระทำมีผลถึงตำแหน่งต่าง
ในหมู่บ้านที่กำนันเขาเป็นกรรมการอยู่นะครับ
กำนันเนี่ยเขานั่งเก้าอี้เป็น

แล้วก็เป็นรองประธานกลุ่มออมทรัพย์

ถูกต้องไปเกี่ยวข้องไปจับเรื่องของเงินเงินทองนะครับ

เขาไม่สบายใจครับเช่น
มีสมาชิกนำเงินมาจ่ายคืน
บาท แต่ ไม่ยอมนำเงินเข้าบัญชีกองทุนหมู่บ้าน อ้างเหตุ
ผลสารพัดครับ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะครับ คนที่อัดคลิปและเอา
คลิปนี้ส่งต่อมาเนี่ยเขาไม่ได้ไปล้อมวงตีไพ่นะ แต่อยาก
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตรวจสอบหน่อยชาวบ้านกลัวว่าเรื่องจะเงียบ
และไม่ได้รับความเป็นธรรม นี่นะครับ เรื่องนี้เราไปคุยกับชาว
บ้านวันนี้ลงพื้นที่ไปคุยเลยครับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ใกล้กันกับบ้านงานศพในคลิปเนี่ยนะฮะ เขายืนยันบอกว่าคน
ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้เป็นกำนันจริงเป็นกำนันผู้หญิง
ก็คือผู้หญิงชุดดำที่ นั่งหัน ข้าง ใช่ครับแต่กำนันเขาไม่ ที่เราเบลอภาพอยู่อะเนาะ
ได้ไปเล่นไพ่เขาแค่ไปนั่งดูแล้วก็ไปเตือนบอกคนอื่นว่า
อย่าเล่นพนัน ชาวบ้านยืนยันครับกำนันแค่ไปนั่งเล่นห่ม
ผ้าในวงไพ่เฉยไม่ได้ร่วมตีไพ่กับชาวบ้านเขาย้ำเลยนะฮะ
เพราะตัวเองเนี่ยก็อยู่ในวงนั้นด้วยบอกว่าแล้ววันนี้โชคดีว่าเรา
มาเจอกันเนื่องจากว่าเขาไปนั่งอยู่บริเวณจุดที่เป็นเหมือนกับ
เต็นต์เจ็ดวันอันตรายก็เลยหลายคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน อีกหนึ่งคนครับ
ไปคุยเพิ่มเติมครับนางศรีไพรพวงนาทีเป็นสมาชิกอบตโนนสมบูรณ์
เธอเล่าให้ฟังผ่านโทรศัพท์ เธอบอกว่าตัวเธอกับกำนันหญิงคนในคลิปนั้นเนี่ย
จริงแล้วเป็นญาติกันนะครับ มีศักดิ์เป็นญาติกัน
แต่เธอก็ขอปะฉะดะว่ากันไปความถูกต้องอยู่ตรงไหน
ต้องไปให้ถึงจุดนั้นจริงตัวเธอและกำนันหญิงในคลิปนั้น
เคยมีเรื่องแข่งขันทางการเมืองท้องถิ่นกันยอมรับตัวเธอแพ้
แต่เธอก็บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไม่ได้เอาเรื่องราวแพ้ทางการเมืองเนี่ย
ผัวพันกับเรื่องนี้เธอต้องการเป็นปากเป็นเสียงให้ชาวบ้าน
ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชาวบ้านแล้วเรื่องคลิปนี้มีชาวบ้านเขาส่งมาร้องเรียนครับ
ฟังเพิ่มเติมฮะ พอพี่เข้ามาบริหารด้วย ก็เลยมีแนวทาง ว่าเอาไว้ไม่ได้แล้ว มันต้อง สิบสอง หมู่บ้านในตำบลโนนสมบูรณ์ ซึ่งเขาจะต้องมาดูแลในเรื่องแบบนี้ เอาเก็บไว้ไม่ได้แล้วกำนันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจต้องต้องทำละ อืมครับพี่ อ่า
นี่นะครับในขณะที่ตัวของกำนันซึ่งถูกกล่าวหา
กำนันกระหนกวันบุญมั้งครับเป็นกำนันตำบลโนนสมบูรณ์
ชี้แจงเลยครับ บอกว่าเห็นคลิปแล้ว ค่ะ
ที่มีคนบอกว่ากำนันไปนั่งตีไพ่ในวงนั้นเนี่ยนะฮะ
คำกล่าวหาเห็นว่ามาจากสมาชิกอบตซึ่งก็มีศักดิ์เป็นญาติกันด้วย
แล้วเคยเป็นคู่แข่งตอนลงแข่งผู้ใหญ่บ้าน

ยอมรับว่าเล่นพนันตามในคลิปจริง
แต่สิ่งที่กล่าวหาเนี่ยมันเกินเรื่องเกินเบอร์ไปหน่อย
จริงในคลิปเนี่ยมีคนจำนวนมากเลย
เธอก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้ตัวเองด้วย
แล้วการนำคลิปมาลงเนี่ยเป็นการทำให้ตัวเองเสื่อมเสียนะครับ

และที่มีคนตั้งคำถามเรื่องเงินสี่หมื่นกว่าบาท

กำนันบอกว่าตอนที่รับเงินมาเนี่ยนะ
ยังถือเงินไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
แล้วก็มากล่าวหาว่าฟอกเงินอย่างนั้นอย่างนี้

เกินไปค่ะเกินไป ว่าฉันนี่เมาเมาส ครับ อืม
เพเหระเมา แล้วก็เตือนลูกบ้าน
เตือนลูกบ้านและเจ้าของมาเล่นเอง คือปกติแล้ว
เฮามีมีหน้าที่แม่นบ่ค่ะ ถ้าสมมุติว่า ครับ
เรื่องของผู้นำการผิดกฎหมายเราก็ต้องประชาสัม

มันเป็นเรื่องโกรธเคืองส่วนตัวหรือเปล่า
เรื่องของแพ้การเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
ครับผมแต่ว่าทางฝั่งของคนที่เขาออกมาปะชาดะ
บอกว่าไม่เกี่ยวนะแต่ว่าทางฝั่งกำนันเองก็ชี้แจงว่า
ที่กล่าวหามามันก็เกินเบอร์ไปหน่อยนะฮะ

ถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมรายงานให้ทราบกันต่อครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมิ้วขอพูดเรื่องของบ่อนการพนันต่อเนื่องเลยก็แล้วกันนะคะที่นนท